พ่อเป็นแม่จะรู้สึกยังไงเนี่ยมีลูกกับเขาคนหนึ่ง
สิ่งที่ลูกตอบแทนคือการเอาปืนมายิงพ่อยิงแม่
สาหัสเลยนะเพราะอะไรอะแม่บอกว่าเอ้ยเลิกเล่นเกมได้แล้วไปอาบน้ำได้แล้วปั้ง
แล้วพ่อหันมาห้ามเอ็งยิงแม่ทำไมวะ
ปั้ง เหตุการณ์มันเกิดขึ้นแบบนี้คุณผู้ชมแล้วดูอาวุธที่ใช้ตั้งอยู่บนแคร่นี้แหละ อุ้ย

ลูกชายยิงพ่อกับแม่จนได้รับบาดเจ็บสาหัส
ถามว่าลูกเขาเป็นอะไรไหมคือลูกก็มีอาการป่วยซึมเศร้า

อืมแล้วตำรวจภูทรเมืองมุกดาหารนะคุมตัวผู้ชายคนนี้อายุ
สิบแปดเราเรียกว่าในเอละกันเอาตัวมาทำแผน
เอ เอก่อเหตุยังไง
เอาปืนลูกซองเนี่ยมายิงพ่อยิงแม่ตรงใต้ถุนบ้าน
ที่ตำบลนาโศกจังหวัดมุกดาหาร
พอไปดูโอ้โหท้ายกระบะเป็นรอยเลือดแบบนี้
แล้วไปเจอรอยเลือดหน้าห้องครัว
คือยิงแม่ก่อนไงเนี่ยเห็นกองเลือดได้ไหม
เห็นหม้อเห็นตะหลิวได้ไหมกองเลือดอยู่ตรงนั้นนะคะ
แล้วอีกจุดหนึ่งก็คือ หน้าบ้าน
หน้าบ้านเนี่ยเป็นกองเลือดยิงพ่อนะ
ตอนที่วิ่งออกมาขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน
ทีนี้กู้ชีพเอาพ่อกับแม่ส่งโรงพยาบาลมุกดาหารก่อน
พ่อโดนยิงใต้ราวนมด้านขวาแล้วก็แขนขวาค่ะ
แม่โดนยิงหน้าท้องนะถามว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น
ทำไมถึงไปก่อเหตุกับพ่อแม่แบบนี้
คือพ่อเนี่ยนะคุณพ่อบันทมกับคุณแม่แก้วเนี่ย
มานั่งกินข้าวกันที่บ้านเสร็จแล้วก็นอนพักที่แคร่
ถุนบ้านนั่นแหละตัวลูกชายในเอเนี่ยแต่งตัวมอมแมมเลยนะ
ลงมาจากบ้านแล้วเหมือนกับว่าลูกก็เหมือนอารมณ์เล่นเกมแหละ
แล้วแม่ก็เลยบ่นจะบ่นจะไล่ให้ไปอาบน้ำ
อ้าวเอเลิกเล่นเกมไปอาบน้ำได้แล้วไป
อย่างนี้เอเดินกลับขึ้นไปข้างบนบ้าน

ปรากฏว่าไปหยิบปืนลูกซองมาปั้งยิงแม่นัดหนึ่ง
พ่อเห็นเอ้ยเอ็มยิงแม่ทำไมวะ
หลังจากนั้นเอก็เอาปืนขึ้นไปเก็บบนบ้านทำเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น
แล้วเอเดินไปที่ไหนล่ะนั่นน่ะไปที่วัด วัด
ไปที่วัดไปไหว้พระโอ้ย
พอไหว้พระเสร็จเดินกลับมาที่บ้านมากราบพ่อกับแม่คนที่ตัวเองยิงนั่นแหละค่ะ
นักข่าวคุยกับป้าของเอนะป้าจันแดงป้าจันแดงเล่าให้ฟังว่า
หลานฉันน่ะเอมันมีอาการทางประสาทไม่รู้มันเป็นซึมเศร้าหรือเปล่า
เป็นมาห้าปีแล้วเนี่ยตั้งแต่เรียนมต้นจนเรียนต่อไม่ได้ต้องหยุดเรียน
แล้วพ่อแม่ก็พาเอไปรักษาบ้านอยู่มุกดาหารพาไปรักษาที่ภาคใต้เลยนะ
เหมือนกับเออาการจะดีขึ้นแต่ช่วงสามปีหลังเนี่ยไม่ดีขึ้นเลยแหละ
อาการหนักขึ้นไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจาวันเอาแต่เล่นเกมในมือถือ
คือเวลาที่เอปกติดีนะก็จะช่วยพ่อแม่พ่อแม่ใช้ทำอะไรก็ช่วยได้ทุกอย่างเลย
ป้ายังบอกเลยนะฉันก็กลัวเหมือนกัน
หลังจากที่เอก่อเหตุยิงพ่อยิงแม่แล้วฉันก็แข็งใจตะโกนบอกไปนะ

กลัวกลัวว่าเอมจะหันปากกระบอกปืนมายิงฉันเหมือนกับที่ยิงพ่อมันอีกคนนึง
อกจากนั้นนะคะเราไปถามเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านเขาเล่าให้ฟัง
บอกว่าเห็นว่าเอถือปืนลงมาจากบ้านแล้วยิงแม่หลังจากนั้นมายิงพ่อต่อใช่ไหม
ชาวบ้านหลายคนบอกว่าเออาการเขาจะกำเริบเป็นประจำเลยยิ่งวันพระนะ
คุณเบิร์ตวันพระอาการจะกำเริบจะโวยวายท้าตีท้าต่อยกับคนในหมู่บ้าน
แล้วเนี่ยมาก่อเหตุในวันพระอีกโอ้โหยิงพ่อยิงแม่ก็บาปแล้ว
ดันมาก่อเหตุในวันพระบาปมหันเลย
ชาวบ้านเขาบอกนะ เราคุยกับทางสมาชิกสภาเทศบาลนาโศกค่ะ
นายนันทกรเขาให้ข้อมูลบอกว่าปืนนี้ที่เอเอามาใช้
จริงจริงเป็นปืนของราชการนะเพราะว่าพ่อของเอเนี่ย
เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านแล้วก็จะมีปืนไง
แต่ตอนนี้ตำรวจคุมตัวในเอไปขังไว้ที่โรงพักแล้วนะ
เดี๋ยวต้องให้สหวิชาชีพมาร่วมสอบปากคำด้วย

ดูซิว่ามีอาการทางจิตเวทไหม
ที่ป้าบอกว่าหลานป่วยเหมือนกับเป็นโรคซึมเศร้านี่แหละ
ตอนที่เอาตัวในเอไปไว้ในห้องขัง
เอเขาก็ร้องไห้ตลอดเวลาเลยค่ะคุณผู้ชม
แล้วอาการของพ่อกับแม่เป็นไงบ้าง

ตอนนี้อาการก็ยังน่าเป็นห่วงอยู่
อาการยังสาหัสอยู่คุณหมอยังดูแลอย่างใกล้ชิดเลยนะคะ